ได้ค่ะ feel good ค่ะงานดีๆค่ะ
ก็ Happy Birthday Boots ยี่สิบ ปีแล้วนะคะ
ก็มีแบบเยอะแยะมากมาย

แล้วก็วันนี้คนตอบรับดีมาก
แล้วก็อยากให้มีสินค้าดีอย่างนี้ไปเรื่อย

ก็เป็นธีมลาลาแลนด์สดใสสนุกสนาน
อะไรอย่างงี้

เด็กทั้งนั้นเลยเราก็แบบอายุแบบเท่าไหร่แล้วอะไรอย่างนี้

มาแจมกับน้องๆสนุกดี เอาให้ฝากนิดนึงคุณจ๋ายี่สิบปี ได้

ว่าทุกคนรู้อยู่แล้วว่าสินค้าของบูธเขาดียังไง

หลังจากนี้ก็คงมีแบบอีกนาน
แล้วก็มีสินค้าดีที่เขาคัดมาให้ทุกคน

ยังไงก็ขอให้ทุกคนที่มีแบบเกี่ยวข้องอะไรอย่างนี้
กันอยู่แล้วค่ะใช่ รู้สึกยังไงบ้างจากการคำสัมภาษณ์ เออ เอาเอาทีละเรื่องแล้วกันนะคะ ก็เอ่อโดยส่วนตัววุ้นเนี่ยวุ้นก็ วุ้นก็รู้สึกแบบเสียใจเหมือนกันอะไรเงี้ยแต่ว่า
เอาเอาความจริงที่จะออกมาจากปากวุ้นก่อนให้ที่หลายคนกำลังเข้าใจผิดอยู่
ก็คือเหมือนกับมันมีหลายกระแสมากวุ้นก็ไม่แน่ใจวุ้น
วุ้นไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัวขนาดนั้นคือกับกับฝ่ายชายเพราะว่าวุ้น
ตัวเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่า แต่ว่าแต่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในแบบความรักมันเป็นเรื่องของคนสองคนอะไรอย่างเงี้ย

ความรักมันแบบเราเป็นคนนอกเราเป็นคนกลางเรารู้จักทุกฝ่ายเลย
มันก็อาจจะแบบมีปัญหาแล้วมันไม่ใช่ครั้งแรกที่วุ้นแบบมีปัญหา
เพราะว่าเรื่องการที่ไปเกี่ยวข้องหรือว่าไปรู้เรื่องอะไร
แล้วแบบคือมันเป็นบทเรียนของเรามาหลายครั้งแล้วว่า

แล้วเราเกี่ยวด้วยมาก

เรื่องราวที่เกิดขึ้นมัน

แล้วก็คือ

ที่เขากำลังแบบอาจจะมีแบบอารมณ์แบบไม่โอเคอะไรอย่างนี้
ก็คือจูนว่าจริงมันคุยกันได้
ไปรู้เห็นเป็นใจกับทางฝ่ายหญิงคนใหม่
เรื่องการรู้เห็นเป็นใจนะคะวุ้นพูดตรงเลยนะคะอันนี้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยที่ออกมาจากปาก

เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการที่เรารู้ทีหลังเราก็ไม่สบายใจเลย
คนไม่ได้อยู่ตรงที่จุดที่วุ้นอยู่ก็ไม่รู้หรอกว่าวุ้นจะทำยังไง
เขาแบบรู้เรื่องนี้ขึ้นมาแล้วมันจะแบบเริ่มแก้ปัญหายังไง
เพราะจากอย่างที่บอกว่าประสบการณ์และบทเรียนต่าง
มันทำให้เรารู้ว่าถ้าเราไปยุ่งมันจะเกิดอะไรขึ้นกับเราบ้าง
แต่ว่าสุดท้ายวุ้นก็ตัดสินใจที่เฮ้ยวุ้นอยากจะบอกเพื่อนวุ้นแล้วนะ
มันก็มีเหมือนกันนะคะแต่ว่าวุ้นได้ยินมาทางแบบอีกฝั่งหนึ่งเขาก็
ทางผู้ชายเขาก็อยากจะเคลียร์เอง
ก็เลยคิดว่าเออถ้าเกิดเขาเคลียร์เองมันก็ดีกว่า
มันจะได้แบบสบายใจเราจะได้แบบไม่อึดอัด

ถ้าเจนนี่ไม่ได้พูดออกมาให้ทุกคนรู้ว่า
แต่งขึ้นมามากกว่า คือวุ้นวุ้นรู้ว่าวุ้น

ว่าเออเขารู้เรื่องแล้วเราก็บอกเออเราก็แบบลำบากใจเหมือนกันแบบก็ดีใจจริงวุ้นโล่งใจด้วยซ้ำที่แบบเพื่อนวุ้นรู้แล้วแล้ว
ไม่เคยมีปัญหากับใครแล้ววุ้นก็ไม่อยากให้ใครเดือดร้อนอะไรอย่างนี้
เรื่องความรักนี่เป็นเรื่องที่แบบเราไม่ควรจะเกี่ยวข้องขนาดนั้น
แต่ถามว่าแบบวุ้นก็ถ้าเกิดวุ้นคิดมากกว่านี้
มันอาจจะไม่มีวันนี้วุ้นอาจจะคิดน้อยไปที่แบบ
รู้อย่างนี้แบบบอกเร็วกว่านี้ดีกว่า
แต่จริงแบบคือข่าวมันก็แรงแบบทุกคนก็แรงกับวุ้นเกินไป
เหมือนแบบเข้าใจวุ้นผิดผิดทั้งที่จริงแล้วคนรอบข้างวุ้นอะ
คนที่เข้าใจวุ้นเขาก็จะรู้ว่าวุ้นแบบวุ้นก็ทำอะไรไม่ได้จริง
แล้วก็เพื่อนวุ้นก็รัก แล้ววุ้นก็อยากให้เพื่อนวุ้นมีความสุข
ไม่ได้อยากให้จบอย่างนี้วุ้นก็บอกหลายรอบแล้วว่าแบบเออ
ถ้าอยู่แล้วมีความสุขไหมคือเราไม่ใช่ไม่พูดอะไรเลย
วุ้นก็พูดเหมือนกันว่าแบบเออถ้าอยู่แล้วมีความสุขหรือไม่มีความสุขก็ตัดสินใจนะ
คือเราก็แบบไม่รู้ว่าจะบอกตรงยังไง
แต่ว่าคือเจตนาวุ้นดีกับเขาเสมอวุ้นไม่เคยทำร้ายเพื่อนอยู่แล้ว
จริง ๆ ตอนที่วุ้นรู้เรื่องค่ะวุ้นได้มีโอกาสคุยกับเพื่อนๆในแก๊งนางฟ้าไหม
ถ้าไม่ถ้าไม่รวมเจนนี่ค่ะได้เล่าเรื่อง คือ
คือพยายามพูดแต่ว่าถ้าถ้าวุ้นว่าถ้าคุยคุยกับแก๊งนางฟ้าคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คิดว่าวุ้นคุยกับเจนนี่ไปเลยดีกว่า
ซึ่งมันยังไม่ถึงจุดนั้นก็มันก็มีปัญหาพอดีเพราะฉะนั้นเนี่ย
มันก็อาจจะแบบวุ้นพูดช้าไปรู้ช้าไปบอกช้าไปอะไรอย่างเงี้ยมันก็

แต่ว่าความสัมพันธ์ถ้าพูดถึงความสัมพันธ์ของวุ้นกับเจนนี่
ก็ เขาก็เป็นเพื่อนวุ้นมานานอะแล้วแล้ว
ตั้งแต่รู้จักกันจนถึงวันนี้เราไม่เคยทำร้ายกัน
เราแบบเราอยู่กันมาแบบอย่างที่ทุกคนเห็น
อาจจะแบบปีนึงเจอกันก็ไม่ได้บ่อย
แต่ว่าวุ้นก็ไม่เคยแบบว่าทำอะไรไม่ดี

มันกลายเป็นเรื่องที่แบบทุกคนมานั่งตัดสินแทน
เราว่าแบบคนนี้เป็นอย่างนั้นแบบตอนนี้เรื่องมันไปไกลกว่าความเป็นจริงเนี่ย
วันนี้วุ้นพูดทุกอย่างวุ้นแบบออกมาจากใจเลย
เมื่อคืนวุ้นก็แทบไม่ได้นอนเลยเพราะว่าวุ้นรู้สึกว่าตอนนี้คนเข้าใจแบบ
ผิดไปเลยร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นวันนี้วุ้นชัดเจนมาก
ทุกครั้งที่วุ้นตอบคำถามวุ้นอยู่ในวงการนี้มาสิบหกปีแล้วพี่
แล้วก็ความจริงวันนี้วุ้นก็อยากให้มันจบวันนี้
ส่วนเรื่องความสัมพันธ์ของวุ้นกับเจนนี่เนี่ย
ก็เหมือนกันในทางกลับกันวุ้นก็เจ็บไม่แพ้เขาเหมือนกัน
ก็เสียใจที่แบบมันเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น
จริงก็วันหนึ่งถ้าเราเคลียร์กันได้

ได้มีโอกาสต่อสายตรงคุยกับเขาไหมคะ
คือคือวุ้นไม่ได้คุยกับเขาตั้งแต่เขาไป อเมริกาแล้ว
วุ้นก็เหมือนส่งข้อความไปหลายอย่างแบบ
คือทำในสิ่งที่วุ้นคิดว่าจะทำได้แล้ว
ไปแล้วเรารู้สึกว่าตอนนั้นก็อาจจะยัง

ก็เลยคิดว่าเราให้เขาแบบเย็นลง
ทุกอย่างลงแล้วก็ค่อยว่ากันดีกว่า

มีโอกาสที่วุ้นจะโทรไปหาเจนนี่ก่อนไหมฮะ

รอบข้างก็พยายามที่จะ
อยากให้เรากลับมาอยู่ด้วยกันใช่แล้วก็

แต่ว่าคือตอนนี้คนเข้าใจว่า
วุ้นหักหลังเพื่อนวุ้นไม่บอกวุ้นอะไร
นี่วุ้นก็คือมาบอกตรงแล้วว่าวุ้นรู้ทีหลังก่อนเจนนี่ไม่นานเหมือนกัน
ไม่เป็นไรคือครั้งนี้เจนนี่อาจจะแบบเหมือนคือก็ต้องสงสารเขาด้วย
เพราะเขาก็แบบมีเรื่องความรักด้วยหรืออะไรด้วยอะไรอย่างนี้
อยากให้ตอนนี้ใครมาซ้ำเติมทั้งเจนนี่และวุ้นไปมากกว่านี้แล้ว
เพราะว่านี่คือแบบคือเราเป็นผู้หญิงที่แบบตัวคนเดียวแล้วว่าตอนนี้ทั้งคู่อะ
คือเราก็ต้องสตรองมากนะในการ
สตรองมากในการอยู่ แต่ว่าคอมเมนต์ต่างๆ มันก็ทำให้เรารู้สึกว่าแบบ
เราทำเราเป็นเราทำทำดีที่สุดแล้วมันมันได้แค่นี้มันอาจจะไม่ได้ถูกใจทุกคนคือ
แต่ความเป็นเพื่อนของวุ้นกับเพื่อนทุกคนเนี่ยทุกคนรู้ดีว่าวุ้นรักเพื่อนจริง
วุ้นไม่เคยแบบ ไม่เคยไม่เคยคิดไม่ดี ไม่เคยหักหลังอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ว่าข่าวที่ออกมามันก็เป็นแนวแบบทำร้ายวุ้นเหมือนกันเลย
วุ้นก็เลยแบบ วุ้นเป็นตัวตั้งตัวตี
นี่ไงวุ้นถึงบอกไงว่าถ้าวุ้นเป็นแม่สื่อจริงเนี่ย

ซึ่งวุ้นบอกแล้วว่าวุ้นเคยเจอพี่กึ้งไม่กี่ครั้งในชีวิต

วุ้นไม่เคยแบบคุยกับเขามากเกินกว่าห้าประโยคเลยนี่วุ้นพูดตรงเลย

ไม่ได้แนะนำให้เขารู้จักกันแน่นอนค่ะ
แล้วเขารู้จักกันตอนไหนวุ้นไม่สามารถรู้ได้
แต่ว่าวุ้นเพิ่งมารู้เรื่องทีหลังก็

คุณจิ๊บคนนั้น ใช่ค่ะก็เป็นเพื่อนกันนะคะ
ไม่เลือกค่ะจริงวุ้นไม่เลือกตั้งแต่แรกแล้วทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่า
คือเราเป็นคนกลางจริงแล้ววุ้นคิดว่าทุกคนก็เป็นเพื่อนวุ้นหมด
แต่วุ้นก็ไม่ได้แบบเฮ้ยทุกคนที่เป็นเพื่อนเราทำถูกหมดทุกอย่าง
อะไรเราไม่ได้เราคิดว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัวแล้วมันเป็นเรื่องของ คนสองคนที่เขาควรจะเคลียร์กัน
แล้วก็เป็นเรื่องความรักทุกคนน่าจะเข้าใจวุ้นเนอะ
ว่าความรักเนี่ยมันแบบเข้าถึงยาก
แล้ววันหนึ่งถ้าเกิดมีปัญหาขึ้นมา

อย่างในไอจี เพื่อนๆในแก๊ง เออได้คุยกันไหม มี

เพราะว่าทุกคนก็เข้าใจทั้งสองฝ่าย
วุ้นก็เข้าใจว่าเจนนี่แบบรู้สึกยังไง
แต่ว่าคือเรื่องมันไม่ได้เกิดจากเรา

แต่เราเป็นเหมือนแพ้รับบาปที่แบบทุกคนมาว่าเรา

แยกไม่แยกคือคืออย่างที่เขาพูดว่า
คือเขาก็เราก็ยังรู้สึกรักกันแหละ
แต่ว่าวันนี้มันอาจจะยังไม่ใช่เวลาที่เราจะกลับมาคุยกันเหมือนเดิม
หรืออะไรมันก็ต้องใช้เวลาไปอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่ว่าในแก๊งเนี่ยทุกคนก็ยังเจอกันได้เหมือนเดิม
มันไม่มีการที่แบบเฮ้ยเพื่อนไปอยู่กับฝั่ง
แยกฝั่งหรืออะไรแล้วใครจะโกรธกันหรืออะไร
คือโตกันขนาดนี้แล้วคือทุกคนมีสิทธิ์ที่จะรักกัน

เพราะฉะนั้นแบบมันก็ไม่ควรที่จะแบบ
ทำให้คนอื่นมามีปัญหาด้วยอะไรอย่างนี้
วุ้นก็ไม่อยากให้แบบใครแบบมาเกิด
บางคนแบบเฮ้ยเดี๋ยวเจอวุ้นเราผิดไหมเจอเจนนี่เราผิดไหม
คือวุ้นอยากให้โตกันแบบทุกคนคงแบบ
อายุเยอะกันแล้วน่าจะคิดได้ว่าเราคบกันด้วยใจ
เราไม่ได้มานั่งแบ่งพักแบ่งพวกว่าใครอยู่กับคนนี้ผิดมันเรื่องเด็กมากเลย
วุ้นอยากให้มันจบวันนี้เพราะวุ้นก็แบบเสียใจทุกวัน

กับคริสอะคะคุณได้คุยไหมเหมือนโดนหางเลขกับ

เราได้คุยกับพี่คิดไหมคะ เห็นเมื่อคืนนึงไป

หรือไม่ทำอะไรมันก็เป็นการเจอกันเพราะว่า

ให้กำลังใจทุกวันนี้เราก็เห็นเลยว่าใครให้กำลังใจเราบ้างเวลาเราล้มหรือเวลาเราแบบต้องการจริงๆอะไร
วุ้นอยากบอกอะไรกับคนที่มาคอมเมนต์ในไอจีเขาค่อนข้างมาถล่มในไอจีวุ้นค่อนข้างเยอะเหมือนกัน เยอะค่ะก็จริง ๆ
จริงวุ้นว่าวุ้นแข็งแรงมากพอสมควรแล้วนะกับเรื่องแบบ
ตั้งแต่เวลาโดนว่าเรื่องอะไรมาก็ตามค่ะ
แบบคือวุ้นก็รักเพื่อนไม่ไม่ไม่แพ้ใครอะนึกออกป่ะ
วุ้นเป็นคนที่ค่อนข้างจะทุ่มเทให้กับเพื่อนมากกว่าเรื่องส่วนตัวด้วยซ้ำ

หรือว่าวุ้นแบบทำอะไรไม่ดีกับเพื่อน

ต่อให้คนอาจจะไม่เชื่อวุ้นก็ได้

แต่ว่าวุ้นก็สบายใจอย่างน้อยครึ่งหนึ่งหรือส่วนหนึ่งก็คือได้รู้ความจริง
เดากันไปเองว่าวุ้นเป็นคนจัดวุ้นเป็นคนรู้เห็นเป็นใจ
คุณไม่ได้รู้เห็นเป็นใจกับเรื่องนี้เลยแม้แต่นิดเดียว
แค่วุ้นยังไม่ทันจะบอกความจริงแล้วเรื่องมันเกิดซะก่อน

อย่างที่ผ่านมาเวลามีเรื่องเกี่ยวกับอะไรกับเจนนี่เนี่ยหลายคนก็จะรู้ว่าวุ้นก็จะเป็นคนที่ออก
ให้สัมภาษณ์แล้วก็ค่อนข้างจะพูดไปในทางที่ดีปกป้องเพื่อนด้วยแต่วันนี้พอมันมาเกิดเหตุการณ์แบบนี้กับเราเราเสียใจบ้างไหมคะว่าแบบว่าเออเพื่อนน่า จะให้โอกาสเราฟังเราบ้าง ค่ะ อืมคือคือวุ้นคิดว่าสิ่งที่เจนนี่พูดไปเขาก็คง

การวุ้นไม่อยากแบบให้มันมากไปกว่านี้แล้วอะค่ะ
คือทุกคนอาจจะมองได้หลายแบบแต่ว่าเอาเป็นว่าตอนนี้วุ้นคิดว่าอย่าซ้ำเติมเราสองคนเลย
มันเจ็บมากพอแล้วกับหลายเหตุการณ์อะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็ถ้าเกิดแบบคนที่ลองมองลึก
ลองแบบลองใช้แบบเหตุผลแล้วก็จิตใจที่ดีของทุกคน
มองดูว่าวุ้นจะไปทำอย่างนั้นเพื่ออะไร
ไม่มีส่วนได้ส่วนเสียในความรักของคนเหล่านี้เลย
แล้ววุ้นต้องเสียเพื่อนมันมันไม่มีทางเกิดขึ้นแน่นอนที่วุ้นจะทำ
กับเหตุการณ์เรื่องนี้ค่ะเสียน้ำตาไปบ้างไหม โหพี่เสีย
เสียหนักมากนี่นี่เหมือนหนักกว่าแบบเรื่องแบบความรักอีกอะ

แต่ว่าอาจจะแบบโดนคนว่าไปด้วย
ว่าเขาก็คงแบบเสียใจเราก็คงเราก็เสียใจมากเหมือนกัน
แล้วก็ขอให้อุปสรรคเราขอให้เราสองคนผ่านพ้นอุปสรรคนี้ไปได้ด้วยดี
โอเค
สวัสดีครับสวัสดีครับ